สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันครับ
คุณผู้ชมครับหลังจากที่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือของประเทศไทยนั้นเข้าสู่ฤดูหนาว
ปริมาณฝนที่เทลงมาในพื้นที่ดังกล่าวก็ลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับ
แต่พบว่าในระยะนี้เองโดยเฉพาะช่วงเช้าที่ผ่านมาครับมีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นในหลายพื้นที่
คาดการณ์ว่าจะเป็นแบบนี้ต่อไปอีกวันถึงสองวันนะครับ
ที่สำคัญครับฝนเหล่านี้นั้นเป็นฝนฟ้าขนองที่มาพร้อมกับลมกระโชคแรง
และมีบางพื้นที่อาจจะได้เจอลูกเห็บตกด้วยนะครับ
เกิดอะไรขึ้นกับสภาพอากาศทั่วฟ้าเมืองไทยในระยะนี้เดี๋ยวเราไปตรวจสอบพร้อมกันกับระบบพยากรณ์อากาศของไทยรัฐทีวีครับ
คุณผู้ชมครับล่าสุดตอนนี้พบว่ามีสองปัจจัยเลยทีเดียวนะครับ
ที่เข้ามาสร้างความแปรปวนให้กับลักษณะอากาศบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ปัจจัยแรกนั่นก็คือคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกนะครับที่พัดมาจากประเทศเมียนมา
ตอนนี้กำลังเคลื่อนที่ปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคเหนืออย่างต่อเนื่องนะครับ
ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญเลยทีเดียวที่ทำให้เกิดการแปรปรวนของลักษณะอากาศเกิดขึ้นในระยะนี้
ประกอบกับมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนระลอกใหม่นะครับเป็นกำลังปานกลาง
ในช่วงแรกของการเข้ามาของปัจจัยทั้งสองปัจจัยนี้ก็อาจจะทำให้เกิดฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้นะครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความชื้นที่อยู่ในพื้นที่ดังกล่าว
ถ้าหากความชื้นมากโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองก็จะยิ่งมากขึ้นนะครับ
แต่ถ้าหากความชื้นมากเป็นพิเศษก็อาจจะทำให้เกิดลูกเห็บตกขึ้นได้ในพื้นที่
ดังนั้นตอนนี้มีประกาศเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ
อิทธิพลทั้งสองอย่างนี้มีการเตือนนะครับวันที่สามไปจนถึงวันที่สี่ธันวาคมนี้
ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือต้องระวังเรื่องของฝนฟ้าขนอง
รวมไปถึงลมกระโชคแรงและที่สำคัญลูกเห็บตกอาจจะเกิดขึ้นในบางพื้นที่
โดยจะต้องระวังตั้งแต่วันที่สามไปจนถึงวันที่สี่นะครับ
หลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดต่ำลงประมาณ สามถึงห้า องศาเซลเซียต
ต่อจากนั้นเป็นคิวของภาคกลางและบริเวณพื้นที่ภาคอีสานครับ
คาดการณ์ว่าอุณหภูมิจะลดต่ำลงประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียต
โดยช่วงวันดังกล่าวนี้อาจจะมีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้ในพื้นที่เหล่านี้นั่นเองนะครับ
คุณผู้ชมเคยสงสัยไหมครับว่าคลื่นกระแสลมตะวันตกนั้นมีความเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกับการเกิดลูกเห็บอย่างไร
วันนี้จับตาเตือนภัยมีคำตอบฟังกันดีนะครับ
ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่าคลื่นกระแสลมตะวันตกนั้นก็คือกระแสลมที่พัดมาจากทิศตะวันตก
มีการเคลื่อนที่ในลักษณะของคลื่นนะครับ
เลื่อนที่อย่างรวดเร็วและรุนแรงในระดับความสูงประมาณ ห้า กิโลเมตรจากพื้นดินนะครับ
อากาศด้านหน้านั้นมีการยกตัวสูงขึ้น
สามารถที่จะก่อตัวกลายเป็นกลุ่มก้อนเมฆเกิดขึ้นได้
ถ้าหากความชื้นมากพอก็อาจจะทำให้เกิดฝนฟ้าขนองเกิดขึ้น
และถ้าหากความชื้นมากเป็นพิเศษครับก็อาจจะทำให้เกิดลูกเห็บตกได้นะครับ
โดยลูกเห็บนั้นเกิดจากความแปรปวนของกระแสอากาศภายในกลุ่มก้อนเมฆนะครับ
ทำให้เกิดผลึกน้ำแข็งเกิดขึ้นเมื่อผลึกน้ำแข็งเหล่านี้เนี่ยนะครับไปปะทะเข้ากับไอน้ำ
รวมไปถึงหยดน้ำที่อยู่ในก้อนเมฆก็จะสามารถทำให้กลายเป็นก้อนน้ำแข็งที่มีขนาดใหญ่ครับ
น้ำแข็งเหล่านี้เมื่อมีขนาดใหญ่ขึ้นจนกระแสลมไม่สามารถที่จะต้านทานไว้ได้
จึงตกลงมาเป็นลักษณะของของแข็งเรียกว่าลูกเห็บนั่นเองนะครับ
นี่คือสิ่งที่มาย้ำเตือนกันในค่ำคืนนี้เพื่อที่จะเตรียมรับมือกับความแปรปรวนของลักษณะอากาศที่จะเกิดขึ้น
ตั้งแต่บริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลางของประเทศไทย
ยังไงท่องเที่ยวสุดสัปดาห์นี้ก็ต้องตรวจสอบสภาพอากาศเป็นพิเศษด้วยนะครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ